รณีที่สิบตำรวจโทยิง กรสะสิเป็นนายจ้าง
แล้วไปทำร้ายร่างกายอดีตนายทหารหญิงคนหนึ่ง
จนเขาได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ

หลังจากนั้นก็เจ้าตัวเนี่ยนอนคุกไปนะคะ

ทีนี้มันมีคลิปเนี่ยค่อยถูกปล่อยออกมา
ปล่อยออกมา ล่าสุด ใช่ นี่คลิปล่าสุดค่ะคุณกันจอมพลัง ปล่อยออกมาเป็นคลิปอะไรอะก่อนอันเนี้ยก่อนอันนี้มีสองคลิปใช่ไหม อ่า โอ้

เดี๋ยวให้ดูค่ะลองดูหน่อยนะคะมันคืออะไร
คนที่ว่าขายน้ำเนี่ยนะ เขาพูดดีนะ

เขาซ่ามากเลยนะแฟนแพทอะ ตีตีแล้วเฮียบอกว่าตีมันเองก็เงียบไปคืออย่าไปเถียงมันถ้าเถียงมันยิ่งตี ค่ะ

คือสิบตำรวจสิบตำรวจโทยิงเนี่ยบังคับให้อดีตทหารหญิงคนนี้คานเข่า
เข้ามาหาเนี่ยค่ะเป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่แหละคือหลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่ามีคลิปลักษณะแบบนี้ออกมาอีกหรือเปล่า
มันสะท้อนให้เห็นพฤติกรรมหรือวิธีคิดความคิดของของสิบตำรวจโทยิงท่านนี้นะ
เหมือนมุมมองว่าคนเนี่ยไม่เท่ากัน แล้วถ้าดูจากอย่างเงี้ยมีคนถือกล้องถ่ายหรือเปล่าเนี่ย ใช่
ค่ะ ใช่นะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เออ ใช่ไหม
นอกจากสิบตำรวจโทยิงกรศศิที่มีการถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้คุณกันจอมพลังแล้วก็ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ค่ะ
พาอดีตทหารหญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็เป็นผู้เสียหายเนี่ย
คุณผู้ชมไปที่สพชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ไปแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับหนุ่มคนสนิทของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
ซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นน้องชายของนักการเมืองท้องถิ่นอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ครับ
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายอย่างทารุณกรรม
ทีนี้พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้คือยังไงคะ
มีโอกาสคุยกับอดีตทหารหญิงท่านนี้ค่ะผู้เสียหาย
ผู้เสียหายบอกว่าเคยถูกผู้ชายคนนี้ใช้อาวุธปืนตบหน้า

นี่ค่ะ ใช้เท้าเหยียบ ใช้เครื่องช็อตช็อตตามร่างกาย
ใช้มีดจี้ใช้ไม้ตีหากทำอะไรไม่ถูกใจ
ผู้ชายคนนี้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นน้องชายนักการเมืองท้องถิ่นอยู่ที่ราชบุรีเนี่ยนะคะ
ก็จะทำร้ายร่างกายเสมอนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมทำไมถึงต้องลงมือเอง

สิบตำรวจโทยิงกรสะสิจะเจ็บมือ

ในส่วนตัวของผู้ชายใช่ไหมคะก็เขา
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาทำเองทำ

ทำไมถึงได้ทำคือวันนั้นเขาไม่พอใจเหรอคะหรืออะไร
บางทีหนูลืมของหรือว่าของในตู้เย็นมันหมดอายุอย่างนี้
แฟนเขารู้สึกว่าเขาโกรธหรือเขาโมโหอย่างนี้

ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวเราเจ็บมือ

เคยค่ะมีล่าสุด

ในตอนวินาทีที่ผู้ชายเอาที่ช็อตไฟฟ้าช็อตที่คอเราเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงอยู่ในอาการยังไง
หรือมีการห้ามปรามหรือเขาไปสั่งอะไรไหมคะ?

เนี่ยค่ะแสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตอนนี้มีผู้ต้องหาเนี่ยสองคนแล้วเนาะ
ใช่ไหมคะก็คือสิบตำรวจโทยิงกรศสิกับผู้ชายคนนี้นะคะ

แม้ที่ผ่านมาเนี่ยเธอจะได้รับบาดเจ็บทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะ
แต่คิดเสมอว่า หมู่หมวยเนี่ยก็คือสิบตำรวจโทยิงกรศศินั่นแหละ
เขามีสองชื่อนะชื่อหมวยกับชื่อนุษย์นะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าก็ยังคิดเสมอว่าคุณหมวยเนี่ยเป็นผู้มีบุญคุณนะคะ
จนถึงตอนนี้เธอก็ยังเป็นห่วงนะคะที่ถูกฝักขังแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดี
ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ที่ถูกออกมาแฉแบบนี้เนี่ยนะคะ
นอกจากจะเป็นประเด็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายทารุณกรรมต่างแล้วเนี่ย
มันมีประเด็นเรื่องของการเข้ารับราชการของคุณหมวยด้วย

ตอนเข้ารับราชการเป็นตำรวจตอนนั้นอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
คือถ้าไปดูหลักเกณฑ์เนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
มันเกินหลักเกณฑ์การรับสมัครเข้ารับราชการตำรวจหรือเปล่า

เรื่องนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาชี้แจงบอกว่า

ตำรวจโทยิงกรสะสิเข้ารับราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ใช้วุฒิปวสอด้านบัญชีครับ
ย้ายมาที่สำนักงานงบประมาณและการเงินสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเมื่อพิจารณาผู้มีคุณสมบัติตามวุฒิขาดแคลน

ถึงแม้ว่าการระบุคุณสมบัติเนี่ยระบุไว้ว่าไม่เกิน สามสิบห้า ปีนะคะครับ
แต่มันมีข้อยกเว้นตามกฎหมายกตรว่าสามารถดำเนินการได้

เขาเปิดช่องเอาไว้เขาเขียนไว้จริงเมื่อวานพี่ไปเปิดดูมา

แต่ว่าขีดเส้นใต้ว่าตามวุฒิขาดแคลน

ส่วนวุฒิที่กรศศิใช้ก็คือวุฒิปวสด้านบัญชี

หลังจากนี้เนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะบอกว่า
เดี๋ยวจะตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีการดำเนินการ
รับเข้ารับราชการถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่
เลยนะคะบอกว่าหากตำรวจทำผิด

แต่กรณีนี้มันเป็นกรณีความผิดส่วนบุคคล

อืม

เราก็ใช้วิธีการที่เป็นหนึ่งในกระบวนการในการคัดเลือกคัดสรรคนเข้ามา
มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนนะครับยกเว้นในเรื่องอายุ
ซึ่งเมื่ออายุเกินก็เข้ากฎกตรที่สามารถยกเว้นได้
ถ้า คณะกรรมการได้พิจารณามองเห็นแล้วว่ามีเหตุผลและความจำเป็น
คำตอบก็คือว่ามีคณะกรรมการมีกระบวนการ
แล้วก็มีการคัดเลือกตามขั้นตอนอยู่แล้วนะครับ
แต่ในส่วนที่ว่า ออกมาแล้วจะไปประพฤติปฏิบัติตนอย่างไร

ก็เขาตามเรื่องที่ไปทำส่วนตัวกันอยู่นี่แหละ
แต่เขาสงสัย ก็คือมีระเบียบกำหนดไว้จริง ค่ะ
ผมก็เห็นกับตาเปิดเอาไว้แต่ถามอาจารย์ที่เขานะครับที่เขามีความรู้อะ
เขาบอกว่าคนที่จะเข้าในหลักเกณฑ์นี้มันต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เฉพาะด้าน เก่งมาก ค่ะ เก่งมาก
เพื่อจะเข้าไปช่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ค่ะ
ไม่ใช่รับใครก็ได้เขาก็เลยถามว่า ผู้หมู่เนี่ยเก่งด้านไหน
สำนักงานที่เธอไปทำเนี่ยเป็นสำนักงานงบประมาณและการเงินนะ ค่ะ
แล้วเธอใช้วุฒิปวสด้านบัญชี เป็นวุฒิ ขาดแคลน เออ ฮะ
แสดงว่าหาไม่ได้แล้วสิหรือว่าในหน่วยงานไม่มีแล้วขาดแคลนอยู่
หนึ่งที่จะสามารถช่วยงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อย่างยิ่งยวด
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้สังคมถาม คือต้อง
ใช่ไหมคะ เออแล้วเธอเป็นแบบนั้นไหม ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่สังคมตั้งคำถามเยอะเหมือนกันนะคะ หาที่อื่นไม่ได้แล้วอะ
ทีนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
มีการเปิดเผยผลการสอบปากคำสิบตำรวจโทยิงบอกว่า
กรณีการใช้วุฒิปวสเข้าสมัครราชการตำรวจปี สองพันห้าร้อย
โดยมีผู้ใหญ่พาไปฝากเข้ารับราชการไอ้ประเด็นนี้ก็ประเด็นหนึ่งเนี่ยนะคะ
ต่อมาสิบตำรวจโทยิงคนดังกล่าวเนี่ยบอกว่าพาผู้เสียหาย
ก็คือ อดีตนายทหารหญิงคนนั้น ไปฝากเป็นทหารก่อนที่จะพามาเป็นคนรับใช้ส่วนตัว
แต่ไม่เปิดเผยวิธีการไอ้ประเด็นปัญหาเหล่านี้ไอ้ประเด็น
รวมถึงเจ้าตัวเนี่ยเป็นเป็นเป็นตำรวจใช่ไหมแต่ไปช่วยราชการก
แต่ต้องไปอยู่ใต้เจ้าตัวอยู่ราชบุรี

คือว่าเขาเป็นผู้เสียสละ
เรื่องของค่าตอบแทน

มันจะเป็นการพิจารณาแบบทวีคูณ
ครับคือถ้าใครไปทำจริงคุณเอาไปเลย
เขาให้ แล้วไปทำจริงหรือเปล่าไม่รู้
ก็ตามรายงานข่าวเนี่ยถ้าเกิดฟังจากผู้เสียหายบอกว่า

คือต้องไปดูด้วยไหมว่ามีการรายงานตัว
มีการลงชื่อเข้าไปปฏิบัติ
ราชการเหรอยืมอีกทีเหรอหรือยังไง
ปัจจุบันยังทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานประจำตัว
สวคนหนึ่งด้วยนะคะแต่ว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่า
เรื่องนี้ยังไม่เห็นเอกสารยืนยันใด นะคะเออ
บิ๊กโจ๊กให้คำมั่นกับสังคมเลยนะว่า
คดีนี้จะไม่จบแบบเงียบแน่นอนให้รอดูเลยนะคะ
ตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาที่มีอัตราโทษสูงถึง ยี่สิบ ปี
หมายถึงโทษจำคุกนะ เป็นข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์